เมื่อวานโอ้โหตอนนี้กำลังทานข้าวนะคะ
นี่วางช้อนลงพลักทันทีเลยค่ะ

เดี๋ยวให้ดูรูปของซุปตาคนนี้
น้องใหม่ดาวิกาค่ะคุณผู้ชม

กางเกงหลวมขายาวนะคะรองเท้าบูธ

ดูเอาดูเอาดูเอา ตรงกางเกงเนี่ย
คือท่อนบนเนี่ยเป็นเสื้อครอปตัวจิ้วหลิวเนี่ยค่ะคือกึ่งสปอร์ตบาร์ค่ะ
ส่วนดีเทลของเกงนั้นต้องบอกว่า
ไฟลุกพลึบจ้าคุณผู้ชม
ชาวเน็ตมีการแซววิภาควิจารณ์กันเยอะ
แวบแรกที่เห็นคือขออนุญาตพูดตามที่เขาเขียน
คิดว่าน้องเนี่ยดึงชั้นในขึ้นมา
ถ้ามองผ่าน เออ
จริงแล้วมันคือแฟชั่นเข้ามาแบบนี้

แต่ว่าเหนือจากขอบกางเกงขึ้นไป

ใหม่ดาวิกาแม่วันทองของเรา

หลายคนเนี่ยค่ะอยากจะเดินข้ามทางมาลาย
เดินยังไงให้พี่ป้องเขาไปแซวนะคะบอกว่าฟิตจังแม่วันทอง
ซึ่งพี่ป้องก็เป็นพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของเราอยู่
เขาหลายบทบาทมากนะคะนึกว่าเสียปังมากเดี๋ยวดิฉันไปเดินบ้างนะข้ามทางม้าลาย
แต่ระวังรถชนนะ ใช่เออ จะบอกว่าระวังนะ